คุณผู้ชมคะวันอาทิตย์นี้ค่ะก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจแล้ว
แล้วยิ่งช่วงใกล้เทศกาลกินเจเราก็ต้องพาคุณผู้ชมไปสำรวจตลาดกันหน่อย
โดยเฉพาะราคาผักเขาบอกว่าโอ้โหราคาผักปีนี้เนี่ยนะคะ
ปรับเพิ่มขึ้นจากช่วงกินเจปีก่อนเกือบเท่าตัวเลยนะ
เพราะฉะนั้นไปสำรวจตลาดพร้อมกันในช่วงก่อนกินเจแบบนี้
กับคุณธัญพรครองยุทธ์ค่ะ
เทศกาลถือศีลกินผักหรือเทศกาลกินเจ
จะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในวันอาทิตย์นี้แล้วค่ะ
ต่อเนื่อง เก้า วัน เก้า คืน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
ผู้ค้าต่างเริ่มจัดเตรียมสินค้าเจรองรับกับความต้องการของตลาด
เช่นที่ตลาดยิ่งเจริญมีป้ายเจสีเหลืองโดดเด่นติดเรียงราย
ด้านผู้ค้าบอกว่าวัตถุดิบอาหารเจปีนี้
ที่ปรับราคาสูงขึ้นจนน่าตกใจคือหน่อไม้จีนค่ะ
ซึ่งเป็นสินค้านำเข้าราคาเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง หนึ่งร้อย บาท
มาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนกลุ่มโปรตีนและแป้งราคาขยับขึ้นประมาณ สิบถึง
เช่นเต้าหู้จาก แปด บาทขยับเป็น สิบ บาท
หมี่เหลืองราคา สามสิบห้า บาท จากปีที่แล้ว สามสิบ บาท
ส่วนโปรตีนเกษตรราคาขยับขึ้น สิบถึงห้าสิบ บาทต่อถุง
ผู้ค้าเองไม่กล้าสต๊อกสินค้ามาสำรองไว้มากนัก
หวั่นเสี่ยงจมทุนค่ะ ออเดอร์ของผมก็เข้ากับปีที่แล้วนะฮะถ้าพวกของปลอมนี่ก็จะประมาณเป็นเป็นตันนะฮะออเดอร์ไว้อยู่ที่นี่นะครับ สภาพเศรษฐกิจด้วยครับผมที่ว่าจะทำให้แบบ
ขณะที่ผักสดได้รับผลกระทบจากทั้งภัยแรงและน้ำท่วม
ผักเสียหายจนผลผลิตออกสู่ตลาดน้อย
ทำให้ราคาผักสดช่วงกินเจปีนี้

ผักเสียหายเยอะผักได้น้อย

คือปีนี้จะแพงกว่าประมาณเกือบเท่าตัว

ผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ค่ะ
คาดว่าจะคึกคักประชาชนน่าจะมีการออกมาจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
สูงถึง สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทในช่วง เก้า วันในช่วงกินเจค่ะ
ที่สำคัญนะคะนับเป็นช่วงโอกาสทองของผู้ค้าผู้ขาย
ที่จะสามารถสร้างรายได้และผู้บริโภคเองค่ะ
ก็จะได้ละเว้นการรับประทานเนื้อสัตว์อิ่มกายอิ่มบุญไปด้วยกันค่ะ
นัทพลศิลาคำถ่ายภาพธัญพรครองยุทธ์
ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ ใครกินเจเราก็ขอ